ทุกคนรู้จัก ทุกคนรู้จักจริง โอ้โหแน่นอนฮะ
คนยุคก่อนก็รู้จักคนยุคนี้ก็รู้จักแล้วเพราะเพิ่งจะเป็นข่าวไป
เขาจะดูแบบมีความเป็นจอมขมังเวทดูดุดันใช่ไหมพี่อุ๋ย

ที่บอกว่าคนรักของผมใช่ไหมเขาอันนี้เขาพูดนะ

คนนี่เห็นไหมเห็นไหมตาฉ่ำเนี่ย

ผู้สื่อข่าวบอกมาว่าเขาน้ำตาคอ

เพราะเขาบอกว่าเขายังรักและให้อภัย
กับสาวที่เหมือนกับไปร้องว่า

ไปแฉว่า เขาล่วงละเมิดทางเพศ ล่วงละเมิด
ที่ไม่ได้เต็มใจเหมือนกับหลอกให้ถอนคุณสัยแล้วก็หลอกให้มีอะไรด้วย
จะให้ช่วยถอนของหน่อยถอนแบบหลายรอบแล้วเกินของไม่หมดสักที

รอบแรกสุดเนี่ยคือฝ่ายหญิงใช่ไหมคะเราสมมุติชื่อว่าคือคุณเอใช่ไหมพี่อุ๋ย
รอบแรกเนี่ยคือคุณเอเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าไปร้องทางสายใหม่ต้องรอด
ถอนแล้วถอนอีกแล้วหลอกแบบขอร่วมหลับนอนด้วยทั้งที่เขาไม่ได้เต็มใจ
ไม่เคยทำแบบนั้นไม่เคยหลอกถอนของใครไม่เคยไปขอร่วมหลับนอนกับใคร
แล้วพอผ่านไปสักพักอ๋อจำได้แล้ว ตอนแรกเห็นไม่ชัด
ตอนนี้เห็นหน้าชัดเขาเป็นคนรักของผมเอง ผ่านไปวันเดียวอะ
ผ่านไปวันเดียวจำได้เลย วันแรกที่มีข่าวบอกโอ๊ยแค่ปลายนิ้วสัมผัสหน้าผาก
พอวันรุ่งขึ้นเอ้าคนนี้ผมจำได้ คนรักเก่าเอง
แต่ว่าซ้ายมือนั่นคือภาพวันที่คุณเอกพบตอนที่ได้รับเรื่องวันแรก
พาหญิงสาวคนนี้ไปหาพระอาจารย์ออสจ้าวาดวัดสายไหมเลยนะ
หลวงพ่อท่านก็ให้ดื่มน้ำมนต์ โอ้ปรากฏแบบ ใช่ อ้วกเลย
หัวเจียนออกมาต้องเอาถุงมาลองกันเลยอะ อ่านี่นี่นี่ อ๋อนี่มัน นี่เณรแอร์ถอนตั้งนานของไม่ออก หลวงพ่อ เออ นี่นี่เนี่ยอ้วกเลยอย่างเงี้ยนะคะ เออ กินน้ำมนต์ขันเดียว
ดื่มน้ำมนต์ อึกเดียวของออกเลยเห็นไหม คือเนรนแอร์บอกว่าคือ เป็นคนรักกันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปหลอกถอนคงถอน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

เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งเงิน แล้วก็เสียทั้งใจด้วย
แต่เรื่องความรักมันไม่ เข้า ใครออก ใคร แล้ว ก็เสียทั้ง ใจด้วย
เนรนแอร์ก็มีหัวใจนะอรัชพร

เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งเงินเสียทั้งใจ
นี่อายุหกสิบกว่าแล้วนะเนรนแอร์นะ จอมขมังเวท

คุณปองค่ะลูกศิษย์ของเนรนแอร์ก็บอกเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ย
จากมุมที่คนมองภายนอกอะนะ
คุณเอเนี่ยฝ่ายหญิงชอบทำตัวเหมือนเป็นภรรยาของเนรนแอร์
แล้วก็บังคับให้โอนเงินตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น
พอโอนเสร็จเนรนแอร์ก็จะโอนคืนมาให้
ซึ่งคุณปองบอกผมเตือนเนรนแอร์แล้วนะ
ผมเคยเตือนเนรนแอร์แล้วว่าให้ระวังผู้หญิงคนนี้

ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตคนขับรถเนี่ยผมไม่รู้
ผมรู้แค่ว่าเขาสนิทกันเพราะว่าเช่าห้องอยู่ใกล้กัน

เฉพาะที่ผมโอนแต่ที่มาเอาที่นี่มานั่งกินข้าวกินอะไรมาเอา
ที่นี่ถึงเวลาอยากจะได้ตังค์ก็มาก
จารย์เป็นผัวเขา เขาก็พูด ก็ในแชทนี่มันมีบอกอยู่แล้ว บอกอยู่แล้วผัวเขา

เป็นเมียอาจารย์เป็นเมียเป็นเมียลูกพี่
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาเป็นลูกพี่ผมอะไร
คำสั่งให้ผมทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นมันไม่ใช่

ลูกศิษย์กับเนรนแอร์ก็ออกมาโต้กลับอีกรอบนึงว่า

ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่า

จะพาฝ่ายหญิงไปขอขมาเนรนแอร์

คือเมื่อวานเนี่ย

เขาไปออกรายการของคุณทิน

ไม่รู้ให้ข่าวหรือใครพูดกันปากต่อปาก
บอกโอ๊ยฝ่ายหญิงจะมาขอเข้ามาเนรนแอร์แล้ว

ต้องออกมาชี้แจงเลยค่ะคุณเอกพบตอนนี้เนี่ย
เขาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
แล้วก็ยังคงเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดอยู่

ผมจะพาฝ่ายหญิงไปขอขมาเนรนแอร์เนี่ย

คือเนรนแอร์ขอให้ผมเป็นคนกลางในการเจรจา
เพื่อยุติปัญหาที่ทำเนี่ยทำ
เพราะรักฝ่ายหญิงไม่ได้หลอกลวง

มันก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ
แต่ผมไม่ได้มีการนัดหมายพูดคุยขอเข้ามาอะไร
ตอนนี้ฝ่ายหญิงเข้าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสิรินทรแล้ว
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปพบตำรวจอีกครั้งเพื่อสอบปากคำค่ะ

เป็นคนกลางในการเจรจายุติปัญหาให้หน่อย
ใช่แต่ไม่ได้บอกเขาว่าจะให้พาไปขอขมงขมาอะไรไม่มี
คุณเอกพบบอกผมไม่เคยพูดไม่เคยบอกว่าจะพาฝ่ายหญิงไปขอเข้ามาเนรนแอร์ไม่ใช่
เนรนแอร์นั่นแหละบอกขอให้เป็นคนกลางในการเจรจายุติปัญหาให้หน่อย

และวันนี้ตอนเช้าเนี่ยเขาจะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วย

ซึ่งก็ไปจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่วนวันนี้เราก็ไปหาคุณเอเขานะฮะไปที่บ้านแถวอ่อนนุชในกรุงเทพนี่แหละ
คุณเอก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเราก็ได้เจอกับอาอาของคุณเอนะครับ
บอกว่าเอเนี่ยเขาแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับสามีนะมีลูกเนี่ยลูกอายุเกือบสามขวบแล้ว
แต่มันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เอเนี่ยอ้างว่า จะไปทำงานกับเพื่อน แล้วหายตัวไป
จนกลับมาที่บ้านแล้วบอกกับทุกคนว่าท้อง โดยบอกท้องกับเนรนแอร์ แล้วอยากจะเอาผิดกับเนรนแอร์
แต่ทุกวันนี้เอก็กลับมาคืนดีกับสามีแล้วนะ
มาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวแล้วนะครับ ซึ่งทางอาของคุณเอเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าแท้จริงแล้ว
เอเนี่ยเขาก็ นับถือ ศาสนาอิสลามแต่ไม่รู้ว่าไปรู้จักกับเนรนแอร์ได้ยังไงนะ
หลงเชื่อเนรนแอร์ได้ยังไงเชื่อว่าต้องถูกทำของใส่แน่จนหลงรัก
พอตั้งสติได้ก็เลยแบบสลัดหลุดออกมาแล้วไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
ส่วนหลังจากนี้คดีความจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น
ณตรงนั้นผู้หญิงเขาถูกให้ถูกหลอกให้ให้หลงรักผู้ชายคนนี้ดูหน้าตาเนี่ยไม่ได้ว่าเขานะ
หน้าตาอย่างเงี้ยเป็นใครจะสนใจหน้าตาเขาก็ไม่ได้น่าพิศวาสขนาดนั้นแล้วมันผู้ใหญ่กับเด็ก มันมีเหตุผลเดียวคือล่อลวงก่อนทำให้หลงรักหลงรักแล้วจากนั้นจะว่าไงมันก็พูดง่าย
สามีเธอและครอบครัวของเธอเนี่ยไม่มีใครโอเคเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วครอบครัวก็สั่งห้ามเธอแล้วไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเหล่านี้อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอไปให้ปากคำกับตำรวจสอนอดอนเมืองเท่านั้น
ก็เท่ากับว่าข้อมูลสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกันใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ อะทีนี้ ต้องบอกว่าความวัวยังไม่ทันหาย
ทำไมฮะ ความควายก็เข้ามาแทรกอันนี้เป็นสำนวนไทยนะ ก็มีผู้หญิง แล้วให้ชื่อว่าเป็นคุณซีแล้วกันค่ะ มาแทรกอีกแล้วเหรอ อ่า
เขาบอกเขาก็โดนเหมือนกัน มาใหม่โดนเนรนแอร์ล่วงละเมิดทางเพศ โดนอะไร
คือเอาในแง่ของคดีความก่อนแล้วกันนะคะ

กรณีที่เป็นข่าวกับคุณเอนี่แหละเนาะ
ก็เดี๋ยวยืนยันว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วล่ะ

เพราะคดีนี้เป็นความผิดอันยอมความได้หรือว่าความผิดต่อส่วนตัว

แต่ทีนี้มันมีผู้เสียหายอีกคนนึงมาให้ข้อมูล

แล้วอยู่แฟนก็เปลี่ยนไป
เธอก็เลยเหมือนกับว่าเข้าไปค้นดูในโซเชียลอะ
แฟนเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ

ตอนไปถึงก็ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองนะ
ก็มีพระมีคนอื่นอยู่ในสำนักด้วย
เธอก็เล่าให้เนรนแอร์ฟังว่าแฟนเปลี่ยนไปแบบนั้นแบบนี้
นแอร์บอกว่าโอ๊ยแฟนเนี่ยน่าจะโดนคุณสัย
บอกให้เธอเอาวันเดือนปีเกิดของเธอกับแฟนมาทำพิธีผูกดวง
เพื่อไม่ให้แฟนไปหาผู้หญิงคนอื่น
เสร็จปุ๊บก็ให้เธอเข้าไปในห้อง
ถอดเสื้อผ้าเพื่อจะทำพิธีเจิม
ด้วยการลงน้ำมันทั้งร่างกาย
แล้วเธอบอกว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ โอ้โห

บอกก็ตอนนั้นน่ะเธอยอมเพราะเธอคิดแค่ว่า
หน้ามืดคิดแค่ว่าอยากให้แฟนกลับมาหาไม่อยากให้แฟนมีคนอื่น
แต่สุดท้ายพอทำไปแล้วอะ

โดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วจ่ายเงินอีกสองหมื่นเธอบอกอย่างนี้
แล้วพอเสร็จแล้วเธอก็เลิกกับแฟนอยู่ดี
คือคือแทนที่แฟนจะกลับมากลายเป็นเลิกกันเลย
ใช่เธอเลยรู้สึกเหมือนมันเป็นแผลอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้เลย
เณรแอร์ก็บอกให้เจิม

มันต้องลงขนาดนี้เลยเหรอเจิมทุกทั่วตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือ
ทุกอย่างนะคะเขาก็ล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
เคสนี้นี่นะคะเนรนแอร์บอกเลยบอกว่าคุณอย่ามากล่าวหาลอย
คุณเปิดหน้าเลยคุณเป็นใครคุณเปิดหน้าคุณงัดหลักฐานมาเลย
คุณมากล่าวหาลอยแบบนี้ไม่ได้นี่คุณพูดมาทั้งหมดนี่ผมเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วนะ
นี่ไง อ่า อ่าท่านผู้ชมครับ แม่จะว่าไปก็ เดี๋ยวเอาผิดแน่
เนรนแอร์จอมขมังเวทเนี่ยเขาก็ มีชื่อเสียงไม่รู้ทางไหนบ้างอะนะ
แต่ตั้งแต่สมัยเป็นเนรแล้วก็ไปย่างศพเด็กอะไรพวกนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทำพิธงทำพิธีแล้วก็ถูกแจ้งคอหานู่นนี่เขาก็รับโทษรับทันแล้วก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว
มาเปิดสำนักจนถึงปัจจุบันนี่แหละแล้วก็มีเรื่องมีราวอีกครั้งหนึ่ง
เชื่อไหมฮะมีคนที่เขาเขาก็นับถือศรัทธาเลื่อมใสของเขาอยู่นะ
ใน ติ๊กต็อก เนี่ยผมเมื่อวานเนี่ยผมไม่เห็น ติ๊กต็อก ของเนรนแอร์
ติ๊กต๊อกเนรนแอร์เหรอคะ อ่าแล้วโพสต์คลิปเอาไว้เต็มเลย
นี่อ่านว่าอะไรน้องมิ้น ติ๊กต๊อกอะไรนะเนรนแอร์ใช่ไหม เนรนแอร์สี่
เนรนแอร์สี่ด้วย นี่นี่ ดารานักแสดงชาวฮ่องกง
สักหัวใจคุก รักกูหลงกูแต่เพียงผู้เดียวเณรแอร์จอมขมังเวท
นี่มาจากฮ่องกงเลยนะอันนี้เขาอ้างไว้อย่างนี้นะในคลิปนะ
เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรยังไงนะ
ไม่เอามึงเป็นเมียขอทุนฮะ อมคลุกคุกขุยยิ่งชายทั้งหลายอยู่บ่ไม่ได้ร้องไห้มหามุหันตวะข้ามุเมาคุพาตมาคุโอสมสุนันอยู่ เมื่อกี้อะไรนะคาถาอะไรนะ ถ้าฟังไม่ผิด พูดว่าถุยไหมคะ โอมคลุกขุยอะไรวะ ลงหัวใครไม่เอามึงเป็นเมียขอทุนฮะ อมคลุกคุกขุยยิ่งชายทั้งหลาย เอามาลุกกุกขุย
มาทำพิธีกับเนรนแอร์นะความจริงมีหลายคลิปมากนะฮะ มี
นี่นี่นี่นี่ โอเคครับ ไหนไหนขอดูอีกทีดิ พูดกันไว้นี่เห็นไหม โอ้โหนี่ เจอไปอย่างนี้เนี่ยเนนอุ๋ยนี่ชิด โอเคครับ
ซ้ายเลยโอ้โหอ่านี่มีอีกเจิมหน้าผากเจิมหน้าผาก ลงนะ หน้าทองเสริม
เสน่หมเมตตาการงานการเงินความรักเนรนแอร์จอมขมังเวท
นี่ไม่ได้โปรโมทให้นะฮะแต่เอามาให้ดูว่า
มีคนไปหาเขาจริง
แต่คุณเอกับผู้เสียหายคนใหม่วันนี้ที่เขาบอกใช่ไหม
เขาบอกเขาก็แหมมีปัญหาทางทางบ้าน ทางแฟนของเขาก็เสิร์ชแล้วเจอ
เห็นคนไปเยอะหน้าเลื่อมสายศรัทธาก็เลยมาหาบ้าง
แต่ไม่ได้ทำพิธีแค่ข้างนอกถูกเรียกเข้าไปในห้อง
แล้วถูกล่วงละเมิดซึ่งเนรนแอร์ปฏิเสธ
กรณีคุณเอบอกอันนั้นคือคู่รักที่มีปัญหากัน
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงที่เพิ่งออกมาวันนี้เนรนแอร์บอกเปิดหน้าเลย
จะได้รู้ว่าเป็นใครอย่ามากล่าวหากันลอย
คือไม่ใช่จะมีแต่ผู้หญิงนะผู้ชายก็มีนะที่มาหาเนรนแอร์นะ อ่าเป็นเป็นผู้ชายก็มี ใช่ค่ะ

มาลงนะหน้าทองเสริมเสน่หมตาเจิมหน้าผากครอบเสียน

ก็ได้เนรนแอร์เป็นสามี

มันก็มันก็เลยเนี่ยฮะอันนี้หลวงพ่อท่านบอกนะ